มาถึงเรื่องราวธาตุยาสุดพิลึก
พี่ลึกอย่างไรผมรักหินผมรักมากถ้าใครเอาหินมาผมให้ยาเสพติดในการแลกกลับไป
ผมจะเอาหินมาอยู่ในห้องผมและเป็นห้องเช่า
โหคนไปเจองงงงว่านี่มันคืออุทยานหินล้านปีหรือเปล่า

แล้วมึงเอาหินที่ไหนมาเนี่ย

เออดูนี่ดู

สวยงามแต่มันคือหินแบบว่า

อยากรู้ว่าก้อนแรกผ่านไปก่อนสองก้อนสาม

คุณสองคนดูหุ่นของคนที่เอาหินมา
กับก้อนหินที่เขายกมา ไม่น่าจะยกได้อะ มันก้อนใหญ่มากอะ เขาแบกมายังไง
ค่อยสะสมไปเรื่อยจนมาเยอะเห็นบอกว่าเอาหินไปบูชาก็มีนะ
แต่เขาเมายา เมา ยาเสพติดก็เลยมี พฤติกรรมเพี้ยนเพี้ยนพิลึกพิลั่นประหลาดแบบนี้ว้านั่นไงว่า แล้ว ว่าแล้ว

นายคนนี้ชื่อว่านายกุ๊กอายุสามสิบห้าปีแล้วบอกกับตำรวจ
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในห้องเช่าห้องเช่าอยู่ที่ตำบลท่ายางที่จังหวัดเพชรชบุรี
คุณตำรวจเปิดไปก็งงชาวบ้านก็งงคนที่อยู่ในหอก็งงว่าอะไรหินเต็มไปหมด
เดินยังไงนอนยังไงคำถามคือนอนยังไงก่อน
ไปนอนตรงไหน เฮ้อเพราะว่าหินมันเยอะเป็นพันๆก้อนเต็มทุกตารางนิ้ว เออ
ห้องนอนห้องครัวห้องน้ำมันก็เป็นห้องเช่าเป็นห้องแคบเนอะ
หลังตรงหลังตู้ก็มี เออ นี่นี่ นี่ เอาไป เอาไปบูชา ทุกอ นูจริงๆ
อึ้งอึ้งแน่เห็นไหมหลังตู้ก็มีนะฮะทำเป็นคล้ายกับพระพุทธรูปอีก
บูชาเข้าไปอีกนะฮะในกุ๊กเนี่ยถูกรวบตัวได้ตอนแรกเนี่ยคือเรื่องของยาเสพติดก่อน
มียาบ้าสามสิบเมตรเขาจะกำลังจะเอาไปขายกับผู้เสพรายหนึ่ง
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นก็ไปเจอกองหินล้นทะลักเต็มไปหมด
แล้วก็มียาบ้าอีกหกสิบสี่เมตรที่อยู่ในห้อง
คุณผู้ชมบรรจุเอาไว้ในถุงพลาสติกซ่อนอยู่ในซอกหิน
รวมไปเสร็จแล้วมียาบ้าเก้าสิบสี่เมตร
กุ๊กเป็นมาเป็นไปยังไงกุ๊กทำไมทำแบบนี้
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเคยถูกจับเรื่องของคดียาเสพติดมาแล้ว

พ้นโทษออกมาก็กลับไปยุ่งกับเรื่องของยาเสพติดอีก
จากที่เคยชอบหินหลงรักมันเพราะว่าเสน่ห์มัน
โอ้โหมันเหลือจะพรรณนา
จริงคนเรามีความชอบไม่ผิดนะคุณผู้ชม
ชอบหินชอบอะไรสะสมอย่างนี้ไม่ผิดเลยแต่ว่าเนี่ยเขาแปลก
เขาบอกว่าแล้วยิ่งตอนเสพเข้าไปนะ
หินมันยิ่งหลงรักมากขึ้นสุดจิตสุดใจเขาว่าอย่างนั้น
ทุกวันจะออกไปเดินเที่ยวแล้วไปเก็บก้อนหินกลับมา
ริมคลองตามจุดก่อสร้างตามแหล่งต่าง
เอามาสะสมกราบไหว้บูชาเป็นประจำ

เออก่อนหน้านี้เพิ่งซื้อยาบ้ามาสองร้อยเมตรจากเครือข่าย

เอามาเสพเอามาแบ่งขายบ้างยี่สิบบาทบ้างอะไรบ้าง
แล้วถ้าเกิดว่าใครเอาหินมาให้เอายาไปฟรีเลยนะเขาไม่เอาเงิน

เอออะไรก็สุดท้ายแล้วกูก็โดนจับอะคุณผู้ชม
เพราะว่าก็ไปนอนฝันถึงหินต่อในห้องขังนะครับ
เพราะว่าโดนแจ้งข้อหาจำหน่ายและเสพ
ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือยาบ้าเข้าเรือนจำอีกหนึ่งรอบ
แต่หินเนี่ยก็คงเป็นภาระของตำรวจนะ
ในการที่จะขนออกให้กับเจ้าของห้องเช่าเขาอะนะ
ภัยของยาบ้านะทำให้พี่เขาแบบเพี้ยนไปเลย
คือนี่ยังยิ้มอยู่เลยทั้งที่โดนจับก็ยังยืนยิ้มโลกสดใส
มันก็พิลึกเหมือนกันเนอะเสพยาจนแบบหลงรักถิ่นอะไรขนาดนี้
เรื่องของยาเสพติดไม่เคยให้ประโยชน์ใดกับชีวิตแน่